ถ้ารักชาติให้ยืนตรง
แต่ถ้าอยากมีรักให้ยืนโยงให้มายืนข้างพี่

แต่งงานกันมากี่ปีนะคะท่านโทษ
กว่าปีบอกรักคุณภรรยาให้ฟังนิดนึง
ข่อยมักเจ้าเด้อ เป๊กนี่หัวใจจะวายแล้วนะคะ
แบบตื่นเต้นแทนจริงแบบล้านหนึ่งอะคุณป่า
สู่วง เล่นครับ
เพลงเก่งของคุณครับ
มูลค่าหนึ่งล้านได้
บาท คุณ ได้ได้ได้
สรพงษ์ได้ ได้
ร้องได้ให้ล้าน